โชคกันไปเรียบร้อยแล้วเบิกทรัพย์รับโชคกันไป
ทีนี้ไปขอโชคกันดีกว่าคุณผู้ชมชาวบ้านเขารวมตัวกันไป
กระซิบขอโชคโค้งสุดท้ายกับแมงสี่หูห้าตา

แมงแบบนี้ชนิดนี้เขาเชื่อกันว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
นี่ที่จังหวัดพยาวไปกับใคร
ไปกับคู่หูดูโอจังหวัดพยาว
ใช่คู่ซีเมืองพยาวนั่นเองนะคะ
มากันที่วัดป่าศักดิ์คำบ้านหนองหวีตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ
มีบรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยเขาพากันนำดอกไม้ถูกเทียน
รวมถึงสิ่งสำคัญที่ต้องนำมานี่ถือถืออยู่

ถ้าเกิดคุณชนะไปนี่ไปไม่ได้นะ

เอาถ่านไปแล้วก็ต้องเอาทูบไปด้วยนะ

นี่ค่ะเอาถ่านไม้มาแล้วไม่ใช่ถือมาแต่ถ่านอย่างเดียว

จุดไฟเผาให้ถ่านแดง
เหมือนเป็นการเส้นไหว้ขอโชคขอลาบกับแมงสี่หูห้าตา

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านในพื้นที่นับถือกัน

ความเชื่อโบราณเนี่ยเขาเล่ากันว่าแมงสี่หูห้าตาเป็นเทวดานะคุณ

ต้องไปกระซิบที่หูของแมงสี่หูห้าตา

แล้วแล้วแล้วต้องกระซิบหูไหนมันมีตั้งสี่หูอะ
กระซิบไหนก็ได้ตามที่สะดวกนะคะ

เป็นเทวดาแปลงกายมาเพื่อมาช่วยเหลือมนุษย์
ซึ่งสิ่งที่มันจะกินก็คือถ่านไฟแดง

เคยซื้อถ่านไหมถ่านไฟฉายเคยไหม
ไม่ไม่คือเวลาผมไปซื้อถ่านอะ

ไอ้ไอ้ เล็ก ไอ้ใหญ่ เนี่ย คุณเป็นคน แบบไม่เอาถ่านจริงๆอะ

ผมไม่เคยจำตรงนั้นผมจำได้ว่าไอ้เล็กใหญ่แล้วก็เป็นแท่งบ้อง
ส่วนใหญ่ก็ได้ช็อกโกแลตกลับมาทุกทีเลยว่าเป็นบอง
ดำถ่านไม้นี่แหละค่ะเอาไปแบบนี้นะคะคือ
แมงสี่หูห้าตาเนี่ยพอกินถ่านเข้าไปแล้วเขาจะถ่ายออกมาเป็นทองคำ
อันนี้คือตามความเชื่อในสมัยโบร่ำโบราณนะจ๊ะ
สำหรับการขอโชคขอลาบก็อย่างที่เห็นกันไป
บูชาด้วยการจุดเทียนจุดทูบแล้วก็เผาถ่านใช่ไหม
แล้วก็ไปขอโชคด้วยการกระซิบที่หู
บางคนบอกว่าขอโชคด้วยวิธีการลูบปากของแมงสี่หูห้าตาก็ได้
หรือว่าจะเอาหูเนี่ยนับหูนับตานับเท้านับก่อนอุจจาระทองคำ
เอาไปเสี่ยงดวงตีความหมายอะไรต่างนานา
แล้วแต่วิจารณญาณแล้วก็ความเชื่อเลยนะจ๊ะ
บางคนอย่างคุณชนะถามอุ๊ยมีสี่หูกระซิบหูไหน
หูไหนก็ได้

ใช่หรือจะกระซิบสี่หูก็ได้
แต่เวลากระซิบสังเกตว่าไม่ว่าจะกระซิบแมงสี่หูห้าตากระซิบหนูบูซิกะเลย
ก็ต้องเอามือป้องอีกข้างหนึ่งไว้
ไม่ให้คำขอ จะได้เออไม่ไหลรั่วออกไป
อันนี้คุณก็อาจจะป้องสักสามหู

ข้างเดียวก็ป้องไปประมาณอย่างนี้แล้วก็กระซิบไว้อย่างนี้
เป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะแล้วก็เป็นเรื่องของความร้อนด้วย
ต้องระมัดระวังนะเวลา ไปกราบ ไหว้เนาะ เออต้องระวังใช่